ของใคร มด อะไรอย่าพูดมาก เอาต่อไป

พี่มดชอบเขินถ้าเกิดเขาชอบใครจริงเขาจะเขิน

จริงเนี่ย เขาเขาเปิดเผยกันแล้วเหรอเขายอมรับกันแล้วเหรอว่าเป็นแฟน

คุณหอม เหรอก็ตอนนี้ ดูใจกัน

ปากดี นี่นี่คือเขาบอกว่า เร็ว อะเงียบทำไม เออเงียบก็ดี อ้าวก็ต้องเงียบสิ

ดีเจต้นหอมเป็นไงบ้างก็ยังเป็นพี่น้องกันปกติครับ
ยังไงก็เห็นไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันตลอดไม่ใช่เหรอ

ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับเราสนิทกันมากขึ้นเรื่อย
แต่ถ้าจะเป็นคนรู้ใจต้องเรียนรู้กันมากกว่านี้ว่
อี ซันบอก โ ถตอนนี้เราไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน อุ้ยพอซั น
เราไปไหนมาไหนด้วยกัน เพราะว่าเขาสบายใจจะไม่พูดไทยกันแล้ว
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องสถานะบ้างไหม

ทุกอย่างเข้าใจฉันปากกัญชัย

เหรอคะเชิญค่ะ อยากรู้ เปิดใจเรื่องแฟนอายุมากกว่าไหมผมไม่เกี่ยงเรื่องอายุ
แต่ผมชอบคนที่พอดีกับเราและให้คำปรึกษาได้ให้
กำลังใจและไปด้วยกันได้ก็โอเคเอ้ายังไงล่ะตกลงยังไงเป็นไม่เป็นเนี่ย คือตอนนี้เขายัง

ยังไม่ได้บอกอะไรมาตรง เขาก็ไม่อยากจะพูดเยอะกลัวผิดหวังเพราะพี่ต้นหอมแบบว่า
มากที่สุด ก็ถามว่าปกติเรียกพี่ไหม
เขาไม่ชอบให้เรียกพี่ครับว่า เขาเรียกว่าอะไรเรียกหอม เออเขาไม่ชอบให้เรียกพี่ครับนี่ ก็ติดตามกันต่อไปจะมีคู่รัก